ชาวบ้านเขาลุ้นภารกิจจับงูเหลือมที่ยาวถึงสี่เมตร
แล้วมาพร้อมกับไข่ของมันครับ
เฮ้ย ใจกล้าขนาดนี้วะนะ นี่ฝีมือเธอไม่ธรรมดา
อึ้งไปเลยใช่ไหม คุณพี่ใส่กระโปรงอะ ปั๊บจับอย่างนั้นเลย
แล้วคุณดูท่านะดูท่านะ ผมจะบอกให้ผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดา
เขาคือหนึ่งในหน่วยกู้ภัยกู้ชีพและเป็นหัวหน้าทีมอสรพิษปทุมธานี
เธอมีตำแหน่งหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับงูอยู่แล้ว
แล้วมาในวันนั้นมาในชุดไปเวท
ชุดชุดเรสลายดอก
ไม่ได้มาในชุดยูนิฟอร์ม หลายคนเลยงงว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
ทำไมถึงมีฝีไม้ลายมือในการจับงูชนิดที่เรียกว่าไม่มีกลัวเลย
เพราะเธอน่ะคือหัวหน้าครับหัวหน้าทีมอสรพิษเลยนะครับ
ชื่อเล่นชื่อคุณนานาชื่อจริงชื่อว่าคุณญาติการแสงมณี
ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาแบบนี้โอ้โห แมนอย่างเราอย่างผมเห็นแล้วอึ้งจริง
คุณกรี๊ดอยู่อะ เธอเก่งมากต้องยอมรับเลยฮะ
มาในชุดกระโปรงยาวแบบนี้จับงูเฉยเลยเพราะงูนะฮะมันมีความยาวถึงสี่เมตรสิบหกเซน
งูเหลือมตัวนี้มันทำอะไรอยู่ มันกกไข่อยู่ในโพรงดินครับน้องใบตอง ทำอะไร มันมันมีไข่เหรอ
ทางพระเองแล้วก็ลูกวัดนะฮะพระลูกวัดนะฮะบอกไหนก็จับตัวแม่มาแล้วเนาะ
ถ้าช่วยจับลูกไปปล่อยด้วย
ถ้าไม่สบายใจ อย่างนี้ละกัน
เอา ฟองฟองไข่งัวมา

เอาไข่งูออกมา ต้องซ้อต้องแบบเนี่ยเปิดช่องให้มันกว้างมันเป็นแผงครับน้องใบตองคุณผู้ชมฮะ
ค่อยดึงออกมาเพราะเขาเองก็กลัวว่า

ถูกต้องจะได้รับความเสียหาย

แล้วสุดท้ายนะฮะพระเองก็ต้องมาช่วย
นี่ตักดินข้างออกให้มันมีพื้นที่มีช่องที่กว้าง

ยังไงคุณพระช่วยอ่ามาช่วยจริงจ้า
แล้วยังไงต่อพี่นานาเอาออกมาเป็นแผงนี้เลย

โอ้โหไม่ใช่เทปดีมาวางแผงอะไร

เนี่ยวางแผงแล้ววันนี้คุณดู

จะได้นับว่ามีทั้งหมดกี่ซองกี่ใบ

ชาวบ้านเขามาดูกันแล้วก็นี่
พระเองท่านยังต้องถ่ายภาพเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
คุณดูน้องคนนี้ดูใกล้ไปไหมลูก

แล้วจะเอาไข่เหล่านี้ไป ไว้ที่ไหน จ๊ะ ไปไว้ไหน
มีสถานที่ครับเขาจะส่งไปที่

เพื่อทำการเพาะเลี้ยงนะและปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

อย่างสัตว์เลื้อยคานอย่างงูเหลือมก็ตาม
แต่เขาบอกนะพื้นที่ตรงนี้ก็มีเหมือนกัน

เล่าเรื่องงูจนหูดับไปแล้วโทษที

จุดหนึ่งหกเหรอ ใหญ่มากนะ
คือดูแล้วตัวมันยาวมากไงดิฉันเลยถามว่าแบบมันใหญ่ขนาดไหน
ไม่ได้มีความคิดอะไรแอบแฝงเลยจริง
หน้าตาคุณใส่ซื่อผิดปกติ